คุณผู้ชมค่ะระยะหลังอาชญากรข้ามชาติเข้ามาในประเทศไทย
โดยการแฝงตัวเป็นนักท่องเที่ยวมากขึ้น
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะได้กำชับทุกหน่วยงาน
ที่เกี่ยวข้องให้เพิ่มความเข้มข้นในการตรวจค้น
แล้วก็กวาดล้างเครือข่ายอาทยากรรมข้ามชาติด้วยค่ะ
พลโทคงชีพตันตรวานิชโฆษกระทรวงกลาโหม

รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
สั่งการให้ฝ่ายความมั่นคงเพิ่มความเข้มข้น
ในการติดตามกวาดล้างเครือข่ายอาทยากรรมข้ามชาติทั่วประเทศ
โดยเฉพาะการแฝงตัวของอาทยากรในรูปแบบนักท่องเที่ยว
ซึ่งพลเอกประวิทย์สั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตรวจสอบระบบข้อมูลเข้าออกประเทศ
และกำกับดูแลการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังและเป็นรูปธรรม
โดยเจ้าหน้าที่ต้องไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว
และแสวงหาผลประโยชน์โดยเด็ดขาด
โศกระทรวงกลาโหมบอกด้วยนะคะว่าปัจจุบันพบตัวเลข
ชาวต่างชาติอยู่ในราชอาณาจักรเกินกว่ากฎหมายกำหนด
โดยฝ่ายความมั่นคงได้ดำเนินการกวดขันตรวจสอบ
และจับกลุ่มการแฝงตัวของอาทยากรข้ามชาติมาโดยตลอด
โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ไม่ว่าจะเป็นย่านนานาพระขนงอ่อนนุษย์รามคำแหง
รวมถึงพื้นที่ชายแดนและเมืองใหญ่ในต่างจังหวัด

ไม่ว่าจะเป็นการค้ายาเสพติดค้าอาวุธค้ามนุษย์
ผลิตหนังสือเดินทางและบัตรเครดิตปลอม
ซึ่งทั้งหมดสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจ
และทำลายภาพลักษณ์ของประเทศไทย
ที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่ได้ทำการจับกลุ่ม
และทำประวัติอาทยากรเหล่านี้ไปแล้วกว่า สามร้อย คน

ขอให้ประชาชนร่วมกันเฝ้าระวังพื้นที่
เพื่อให้สังคมปลอดภัยแล้วก็มีความมั่นคงต่อไปค่ะ